คุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยร้านสะดวกซื้อต่าง
ตัวอย่างง่าย๗๑๑เราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้
คือไปจ่ายค่านู่นค่านี่ถูกไหมคะ

ทีนี้เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเดือนหน้ามีนาคมที่จะถึงนี้เนี่ย
อยู่ในร้านสะดวกซื้อแบบนี้ด้วยของธนาคาร
ซึ่งก็น่าจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเรากันได้มากขึ้น
แต่ว่าธนาคารพาณิชย์หลายแห่งยังคงลังเลอยู่นะคะ
เพราะว่ายังคงไม่มั่นใจถึงเรื่องความปลอดภัย

นายอดีศรเสริมชัยวงศ์บอกเลยค่ะว่า
แม้ว่าที่ผ่านมาธนาคารจะเข้าไปเช่าพื้นที่
เพื่อเปิดสาขาขนาดเล็กในร้านสะดวกซื้อแล้ว สาม แห่ง
แบ่งออกเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น สอง สาขา แล้วก็ในปั๊มบางจากอีกหนึ่งสาขานะคะ
เพราะว่าต้องขอศึกษารายละเอียดถึงหลักเกณฑ์
คือมันแตกต่างจากรูปแบบเดิมที่เป็นแค่ตัวแทนรับชำระเงินอย่างเดียว
ก็ต้องตรวจสอบทั้งความเชี่ยวชาญในการให้บริการของพนักงานร้านสะดวกซื้อ
การรับฝากเงินและจัดส่งเงินมาให้ธนาคาร
รวมไปถึงระบบความปลอดภัยถ้าหากเกิดการโจรกรรมหรือการทุจริตของพนักงานขึ้น
เช่นเดียวกันกับประธานกลุ่มลูกค้าธุรกิจธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ
นายพรสนองตู้จินดาก็บอกว่า
อยากขอศึกษากฎเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างรอบครอบซะก่อน
ซึ่งก็จะเน้นการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านข้อมูลส่วนตัว
และเงินในบัญชีของลูกค้าเป็นหลัก
จะประกาศใช้ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้
สำหรับร้านสะดวกซื้อที่ได้รับการแต่งตั้ง
ก็คือจะสามารถรับชำระเงินได้

ถอนเงินได้ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อรายการ
และไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อวันค่ะ
ก็คือน่าจะเป็นการช่วยระบายคนออกจากธนาคารสาขาต่างด้วย
เพราะว่าหลายคนบางทีไม่สะดวกไปธนาคาร
สะดวกไปในช่วงเวลาที่ธนาคารทำการบ้าง

ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนสะดวกสบายมากขึ้น
แต่ว่าต้องดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องของการเก็บรักษาเงินด้วยนะครับ